ดูแล้วนะครับผมก็อยากจินตนาการ
เพราะว่าที่จะไปนะครับเพื่อนเตรียมตัวนะครับ

เชียงใหม่ตอนนี้มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเพราะว่า
จุดนี้ที่จะพาไปนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชม
จะพาไปห้วยตึงเท่า ห้วยตึงเท่านะครับ เรื่องราว
เมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจะพูดถึงเรื่องของคิงคอง
นี่คือตอนแรกมีคิงคองแค่สองตัว
คิงคองบุกเชียงใหม่ ใช่คิงคองตัวนี้ตัวใหญ่เป็นตัวพ่อนะครับ
สูงแปดเมตรเลยทีเดียวนะครับ
ความสูงแบบนี้แหละครับเขาบอกว่าเป็นคิงคองที่บอกว่าเป็นจุดเซลฟี่
ของนักท่องเที่ยวที่จะผ่านไปผ่านมาเป็นแลนดมาร์คแห่งใหม่
แล้วดูสิอยู่กลางทุ่งนา
คิงคองตัวใหญ่ยักษ์นี่เขาทำจากหุ่นฟางเหรอคะพี่ทิพ

ครอบครัวคิงคองยักษ์พ่อแม่ลูกทั้งสามตัวนี้

เขาบอกว่าถูกสร้างบริเวณจุดนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า
บริเวณตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
คือห้วยตึงเท่าก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะ
หลายคนชอบไปสูดอากาศไปเที่ยวที่นี่กันเยอะเลยนะครับ
แล้วก็นี่มีสัญลักษณ์ใหม่ให้เซลฟี่ให้ถ่ายรูปกันนะฮะ
ใช่ไปเช็คอินไปบอกว่า
ถ้าใครมาเชียงใหม่แล้วไม่ไปห้วยตึงเท่าแบบว่า
อาจจะไปไม่ถึงเชียงใหม่เลยว่างั้นพูดอย่างนี้นะครับ ครับ

พันเอกสุปกรณ์เรือนสติผู้จัดการสำนักงานโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า

ก็เล่าถึงแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์หุ่นฟางคิงคองว่า
ต้องการสื่อความหมายถึงป่า

เนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ไร่
ก็ได้ก็จึงมอบหมายให้ทีมงานมหาวิทยาลัยราชมงคลเทคโนโลยีอีสาน
นำเศษฟางที่ได้จากการเก็บเกี่ยวผลผลิตหลังปลูกข้าว
มาสร้างเป็นหุ่นฟางคิงคองสามตัวครับ
ซึ่งมีโครงสร้างภายในเป็นเหล็ก
ก่อนหน้านี้ได้สร้างคิงคองสองตัวซึ่งเป็นแม่ลูกไปแล้วนะครับ
โดยตัวแม่ชื่อขวัญข้าวสูงหกเมตร
และลูกชื่อรันเขตสูงสี่เมตร
ส่วนตัวใหญ่ล่าสุดก็เป็นตัวพ่อนะครับ
มีขนาดสูงกว่าแปดเมตรนะครับ
ซึ่งหากเข้าไปในลำตัวของคิงคองก็จะเห็นตับไตไส้พุงเลยทีเดียว
และที่สำคัญครับเห็นหัวใจของคิงคองด้วยนะครับ ค่ะ
ใช้ทุนสร้างกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท
และใช้เวลาในการก่อสร้างนาน ยี่สิบสาม วัน
ทำให้ขณะนี้มีหุ่นฟางคิงคลองครบสามตัว
ซึ่งเป็นครอบครัวที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
และพร้อมให้นักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปได้ครับ
จริงเขาใช้เวลาสร้างไม่นานนะไม่ถึงเดือน
แล้วก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่หลายคนไป
จะต้องมาถ่ายรูปตรงจุดนี้

คือนักท่องเที่ยวเขาสามารถไปยืนถ่ายรูปบนฝ่ามือ

หรือว่าทำท่าเหมือนกับไปหอมแก้มไปจุ๊บแก้มคิงคองยักษ์ได้ด้วย

ทีนี้ค่ะเขามีกิจกรรมให้ประชาชนให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกกันด้วยนะ
มาประกวดตั้งชื่อให้กับคิงคองยักษ์ตัวใหม่กันหน่อยค่ะ
ประกวดใครอยากรู้รายละเอียดนะเข้าไปดูได้ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ห้วยตึงเท่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ซึ่งคนที่ได้รับการคัดเลือกได้เงินรางวัลด้วยนะคุณ
เดี๋ยววันที่ห้าธันวาคมนี้จะประกาศผล
ช่วยกันตั้งชื่อหน่อยเจ้าคิงคองยักษ์ตัวใหม่นี้

นอกจากไปตั้งชื่อให้เจ้าคิงคองแล้วไปถ่ายรูปคู่กับคิงคองแล้ว
อย่าลืมนะห้วยตึงเท่าถือว่ามีกิจกรรมต่าง
ให้สนุกสนานมากมายแล้วก็สูดอากาศนะครับ
เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมาเนิ่นนานแล้วนะครับ
ก็มีทั้งให้บริการห่วงยางว่ายน้ำ
ว่ายน้ำได้เพราะมีหาดทรายคล้ายชายทะเลเลย
แล้วก็มีจักรยานน้ำมีตกปลามีกิจกรรมเกม
มีอาหารมีร้านต่างมากมายกว่า ยี่สิบ ร้านคุณ
น่าไปจริงนะครับ

ตัวแม่ตัวลูกได้ชื่อแล้วนะครับ
ขวัญข้าวกับรันเขตคุณพ่อยังไม่ได้นะครับ
เข้าไปที่เฟซบุ๊คห้วยตึงเท่าครับ